สายตรวจโซเชียลมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
มีเรื่องราวให้คุณผู้ชมได้ตรวจสอบในโลกโซเชียลเยอะเลยนะครับ
ขณะนี้ในเวลาขออภัยเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาที

คลิปแรกไปดูคลิประทึกบนท้องถนน
ช่วงนี้ใครจะเดินทางไปเที่ยวไหน
ขึ้นเขาลงห้วยขึ้นภูขึ้นดอย
ต้องระมัดระวังเรื่องของการขับรถด้วยนะครับ
เพราะว่ามีฝนตกลงมาถนนก็ลื่น
การจะแซงต้องดูสัญญาณการจราจรให้ดีนะครับ
แล้วก็แซงทางโค้งไม่ได้โดยเด็ดขาด
นอกจากจะเป็นทางโค้งแล้วเขามีเส้นทึบ

เส้นทึบเหลืองแปลว่าห้ามแซงช่วง

ยิ่งทึบสองเส้นขนานกันยิ่งห้ามเลยนะฮะ
คุณผู้ชมครับไปดูคลิปนี้นะครับ
เป็นรถทะเบียนกรุงเทพมนาคม
แซงขวาลงเขาลงภูทับเบิก
ในสภาพถนนที่เปียกนะฮะ
เกิดอะไรขึ้นกับรถคันนี้ไปดูกันฮะ

โอ้โอ้โอ้รถกรุงเทพโอ้โอ้
รถพื้นที่ยังไม่กล้าแซงเลย
ลงยากนะเออนั่งอะนั่งอะนั่งอะผมว่าแล้วไง
ผมว่าแล้วไงผมว่าแล้วไงรถกรุงเทพผมว่าแล้วไง

ใจเย็นครับอันตรายใจเย็น

โอ้โหแซงขวาเขาไม่คนพื้นที่ลำบาก

ทะเบียนกรุงเทพครับเขาไม่เคยทางครับ อันตรายมากครับ
นี่แหละฮะไม่เคยทางไม่คุ้นทางแถมทำผิดเส้นการจราจรตรง
ตีเส้นเหลืองไว้แบบนี้คือห้ามแซงเด็ดขาดนะครับ
คันดำไปก่อนคันบรอนเงินตามไป
และเป็นรถต่างถิ่นต่างพื้นที่เขาบอกรถในพื้นที่ยังไม่กล้าแซงเลยนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคารพกฎจราจรนะฮะแม้ว่าจะดูอะ
แล้วเกิดถ้ารถตีโค้งมาสวนมาล่ะ
หรือว่าดูสิฮะจังหวะที่รถสวนเนี่ยกำลังขับมาแล้วถ้าเขาขับมาใน
จังหวะที่คันนี้ถลายพอดีจะเกิดอะไรขึ้น
ถือว่าโชคดีที่ไม่มีรถสวนมานะช่วงเวลานี้นะคะ
นี่แหละฮะสติมาก่อนสตาร์ทนะฮะ
เขาเคาะโพสต์คลิปนี้เอาไว้นะครับ